อยากจะมีเงินมีรายได้ต้องขยันทำมาหากิน
วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพที่อยากจะแนะนำที่สร้างรายได้
เป็นกรอบเป็นกรรมจากการเลี้ยงนกพิราบ
แต่ว่าไม่ใช่นกพิราบธรรมดานะ

สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่คุณผู้ชมครับหลายคนเกิดอาการท้อแท้ ท้อแท้ท้อแท้แต่ท้อแท้ๆเขามีเอาไว้ให้ลิงถือ คนเรามันต้องสู้ครับน้องใบตองครับ ไปถามคนนี้ครับคุณกชกรจตุรัสนะครับเป็นหญิงแกร่งที่ไม่ยอมแพ้เธอหาอาชีพที่คิดว่าลงทุนอืม น้อยแต่ได้กำไร
นกพิราบอินเดียครับคุณดูหางมันอ่านี่คือจุดเด่นมันเลยนะ มันจะเหมือนคำว่ารำแพนมาเป็นหางนกยูง
ในราคาตั้งแต่ตัวละ สามพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาท

พร้อมผสมพันธุ์และพ่อพันธุ์ขายต่อไปเนี่ย
สำหรับลูกนกจะเริ่มขายได้ราคา หนึ่งพัน บาท

แค่ลูกนกก็ขายได้ตัวละพันแล้วอะ
แต่ถ้าสีมันสวย ราคาสามพัน ขึ้นไปก็มีเนี่ยสวยตัวเนี้ย

มันไม่ใช่นกพิราบธรรมดาทั่วไปนะคุณผู้ชม

ใช่เขาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยสีสันแตกต่างกันออกไป
แล้วที่คนไทยนิยมชอบตัวสีขาว

เฮ้ยชอบเอางี้เขาบอกว่าชอบขาว
ปลอดหลังดำเหมือนสวมใส่เสื้อกั๊กแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน
คือจะมีทั้งขาวแล้วก็มีแบบสีออกดำเทาหน่อยนะครับ
สำหรับนกพิราบอินเดียเขาบอกว่าออกไข่สองเดือนครั้งไม่เกินสองฟอง ค่ะ
ถือว่าดีเหมือนกันนะในการเพาะเลี้ยงนะครับ
แล้วก็เป็นนกที่เลี้ยงง่ายโตเร็วนิสัยเชื่องกินอาหารเม็ดผสมข้าวเปลือก
แต่ก็ควรจะมีอะไรรู้ไหมอันนี้สำคัญเลย

ใช่มีโรตีมันก็จะกินกันกับโอ๊ยไม่ใช่อินเดียแบบนั้น
ต้องมีน้ำ เขาบอกว่าต้องมีน้ำให้นกมันเล่น
นกพิราบอินเดียนั้นเขาชอบความสะอาดต้องอาบน้ำบ่อย

คุณคุณก็ชอบอาบน้ำบ่อยนี่คุณเหมือนนกพิล่า
คุณผู้ชมครับคุณกฎชกรเล่าว่าทุกวันนี้ก็เลี้ยงนกพิราบจัดส่งไปทั่วประเทศเลยนะ
รวมไปถึงขายยังต่างประเทศนะ

เอางี้ละกันใครสนใจอยากจะมีอาชีพแบบนี้
เอาไว้เพื่อประกอบธุรกิจนะครับ
คือเจ้านกพิราบอินเดียตัวนี้มันไม่ได้บินสูงอารมณ์คล้ายเหมือนไก่อยู่เหมือนกัน
เพราะว่ามันเหมือนแบบมีหางรำแพนเหมือนนกยูงอะ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีนกยูงด้วยน่ารักสีเขาสวยดีอะ